คราวนี้เนี่ยเราไปกันที่สระบุรีจริงแล้ว

คืออยากจะรู้ข้อที่จริง ไอ้ดราม่านี้ถ้าไม่มีในโลกออนไลน์เนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ค่ะ
กรณีที่มีคนโพสต์บอกว่าโรงพยาบาลไม่ยอมรักษาผู้ป่วยที่ติดที่ขออภัยที่ไม่สวมหน้ากากอนามัย
เพราะว่าทางโรงพยาบาลเขาก็ไม่รู้ว่าคุณติดโควิดหรือเป็นอะไรมาหรือเปล่า

บอกว่าไม่มีจัญญาบันไม่รักษาคนไข้ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัย
ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปพบกับนางสาวปียนุษย์นวลละออง
เธอเป็นคนโพสต์ครับเธอเล่าบอกว่า
บ่ายวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมครับ
พานายปิยพงศ์นวลละอองพี่ชายเนี่ยนะฮะ
คือพี่เขาปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้
ไข้สูงตั้งสี่สิบองศาเซลเซียสนะครับ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหนองแคร์
พอไปถึงห้องฉุกเฉินปรากฏว่าพี่ชายเนี่ย

คือรีบมาไม่ได้เอามาด้วยว่างั้นเถอะ
เจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินก็ขายให้
ในราคาชิ้นละยี่สิบบาทครับ

เขาบอกว่าแมทฟรีตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ
แล้วหนูก็เลยว่าแล้วต้องทำยังไง

ถึงเข้าได้แล้วนี่เขาบอกว่าแล้วแก

เขาก็ไม่ให้เข้ารักษาพี่
ถ้าไม่มีแมสอะที่โรงพยาบาลนะคะ

เขาก็เอาเลขบัญชีมาให้หนูโอนเลยค่ะ
ใช่เขาถึงเขาถึงรักษาค่ะ
เลขบัญชีแบบโอนโอนตังค์ที่เราแบบเอาแมสเขามาค่ะ

ถ้าแบบถ้าไม่มีแม้ก็คือรักษาไม่ได้ถ้าตายก็คือก็รักษาไม่ได้
อันนั้นเป็นมุมของน้องปียนุษย์นะนะฮะที่เขามองแบบนั้น
ไปเลยครับอยากรู้เรื่องจริงไปที่โรงพยาบาลหนองแคร์
พบว่าที่หน้าตึกผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ย
มีคนไข้แล้วก็ญาติมารอตรวจหลายคน
เมื่อสอบถามเจ้าหน้าที่หน้าห้องฉุกเฉินถึงเรื่องที่เกิดขึ้นที่เป็นดราม่า
ก็ได้ข้อมูลว่านายปียพงศ์นวลละอองมารักษาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
จริงมาหลังเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
ส่วนอาการแล้วก็ประวัติอื่นนะคืออันนี้เป็นสิทธิผู้ป่วยนะครับ
คุณผู้ชมครับโรงพยาบาลไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
ขณะที่เวรเปรย์ล่ะเวรเปรย์บอกผมนี่แหละครับคุณนักข่าว
เป็นคนรับคนไข้รายนี้เอง
คือมากันเป็นกลุ่มวัยรุ่นมากันหลายคน
ไม่มีใครมีสวมหน้ากากอนามัยมาด้วยเลย
กฎของโรงพยาบาลต้องเข้มงวดครับ
ให้คนไข้สวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าตรวจ
ผู้ช่วยพยาบาลที่ซื้อหน้ากากอนามัยเผื่อไว้ใช้เอง
หยิบมาขายให้อันละยี่สิบบาท
ญาติก็ซื้อโดยโอนเงินเข้าบัญชี
เพราะว่าเขาไม่มีเงินสดติดตัวมา
พนักงานเวรเปรย์ยังเล่าอีกบอกว่า
ที่ไม่แจกหน้ากากอนามัยเพราะว่าไม่มีจะแจก
ช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาไม่มีคนมาบริจาค
ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเนี่ย
ได้รับหน้ากากอนามัยแจกนะฮะตอนนี้ก็ต้องเห็นใจเขาเนี่ยดูหน้าจอ แจ
มันไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบ

สะท้อนไปถึงกระทรวงด้วยนะ

กระทรวงพาณิชย์นะคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะฮะ